มาต่อกันที่คดีขโมยรถจักรยานยนต์เป็นรถจักรยานยนต์ช็อปเปอร์
สารภาพบอกว่าชอบช้อปเปอร์แต่ว่าไม่มีเงินซื้อ
ขับหลบหนีออกไปแต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดค่ะ
เกิดเหตุคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีนะคะ เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮาเล่รุ่นซอฟเฟลสีดำ
หมายเลขทะเบียนนะคะ พอพานมมรเรือ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งรถคันดังกล่าวเป็นของนายอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะเป็นดารานักแสดงชื่อดัง
ฝากขายไว้ที่ราคา แปดแสน บาทค่ะ
พนักงานร้านได้ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะคะที่ถนนวงแหวนหน้าวัดบ่อน้ำทิพย์
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตรจึงควบคุมตัวพร้อมของกลาง
สอบสวนทราบว่าก่อนก่อนก่อนเกิดเหตุนะคะผู้ต้องหาได้ขี่รถจักรยานเข้าไปเที่ยวดูรถในร้านดังกล่าว
จนพบรถของพระเอกหนุ่มเสียบกุญแจไว้ฉวยโอกาสค่ะสตาร์ทรถและขับหลบหนีออกมานะคะ
เบื้องต้นรับสารภาพว่าชื่นชอบรถจักรยานยนต์ฮาเล่เดวิสันอย่างมากแต่ว่าไม่มีเงินซื้อค่ะ
เมื่อเห็นรถคันดังกล่าวสวยประกอบกับมีกุญแจเสียบอยู่จึงขับหลบหนีออกไปจนถูกตำรวจจับกุมตัวได้ดังกล่าว
ต่อมาทราบว่าผู้ต้องหาเคยพัวพันการเสพสารระเหยมาแล้วนะคะจึงควบคุมตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ